ป๊อกมากกี้นะคะก็หวานไม่แพ้กัน
ก็จากข่าวที่คุณป๊อกเขาเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณมากกี้
ว่าเป็นธีมดิสนีแลนด์ที่คุณมากกี้เขาชอบนะคะ
แล้วของขวัญเปิดเผยแล้วว่าเป็นตังหู
ปรากฏว่าเราสนใจเรื่องหวานเนี่ยพอแล้ว
เราขอเข้าเรื่องนี้เลยว่าทำไมคิมเบอร์รี่ถึงไม่มาอยู่ในงานนี้

จึงไม่มีคิมจากคำที่ว่ามีคิมต้องไม่มีมิ้นนะคะ
นี่ มีคิมต้องไม่มีมิ้นบอกว่ามากกี้บอกว่าไม่ใช่
ตนชวนทุกคนแต่ใครไม่ว่างไม่เป็นไร
ยันไม่เกี่ยวกันค่ะเรื่องมีมิ้นท์มาแล้วคิมจึงไม่มานะคะ
คิมเขาไม่มาเพราะเขาไปหัวหินวันนั้นพอดี
มองว่ามิ้นมีมิ้นต้องไม่มีคิมนั้นไม่จริงค่ะไม่เกี่ยวกัน
แล้วแต่โอกาสที่เจอกันมากกว่าถ้างานไหนจ้างสี่คนเลยนะ
ยาย่ามินคิมนี่อะไรแกะได้หมดเลย
ได้หมดได้หมดไปหมดขอบอกว่าเวลาผ่านไปนั้น
ต่างคนต่างก็รับงานของตัวเองทำให้เจอกันยากเหตุเพราะเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ความเป็นเพื่อนที่อยู่ในใจไม่จำเป็นต้องโพสต์รูปให้คนเข้าใจ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ที่ทำกับบอยแล้วจะปิดตัว
ไม่รู้สึกเสียดายเพราะสิ่งที่ได้มานั้นคุ้มค่าแล้วแปลว่าได้กำไรแล้ว

พอมีแฟนก็เหมือนกับไม่คู่จิ้นคู่ซีเก่าเนี่ย

เพราะว่าหวั่นใจว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีปัญหา ใช่ใช่ไหมเนี่ยป๊อกเนี่ยป๊อกก็ทำธุรกิจไปเถอะเพราะว่าเขา
เป็นลูกสายธุรกิจใช่ไหมอย่างเราเป็นนัก
แสดงเนี่ยอย่าไปทำอย่าไปดึงดวงเขาให้ตก อ๋อไม่ไม่เขาเขาไม่ทำอยู่แล้วแต่เขาทำกับบอยที่ทำกับบอยแล้วหมดสัญญา อย่างฉันเนี่ยไป
ดึงดวงเหมือนกัน เปิดร้านดอกมงดอกไม้อะเออ คือไม่หรอกพี่มันอยู่ที่ว่าถ้าเราทำอะไรเราต้องอยู่กับตรงนั้น
เราต้องอยู่ไม่ใช่แบบไปลงทุนแล้วก็กล่าวว่าได้กำไรอย่างเดียว
เป็นไปไม่ได้ งานมันต้องทำมันถึงจะ
พวกเราเนี่ยนะบอกตรงเลยนะอย่าไปสารแน
เพราะอะไรรู้ไหมไม่ได้ไม่ถนัดหนึ่ง
และอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ลงจริงจัง
ไม่ได้เอาตัวลงไปทำจริงจังเข้าใจคำนี้ไหม
เหมือนแกก็โดนไปแล้วไงไอติมฟันปั่นปั่นอะไรน้ำแข็งใส
มาก อย่างถ้าเราทำร้านอาหารเราก็ต้องทำอาหารเป็น
ไม่ใช่เอาเงินลงทุนแล้วรอผลกำไร ถูกปะโถเอ้ย